ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้เรามักจะเห็นรอยยิ้มของคนไทยด้วยกันเสมอ
ทั้งคนที่เป็นผู้ให้แล้วก็คนที่เป็นผู้รับ
มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยกันไป
อย่างสองรายนี้ครับรายหนึ่งเขาบอกว่าเขามีหน้ากากอนามัยอยู่ซื้อมาขาย
อยากจะให้คนได้ใช้กันก็ขายถูกบางคนมีเยอะก็เลยให้ไปเลยก็มี
อย่างเจ้าของร้านขายเขาเรียกว่าของเด็กเล่นร้านนี้เขาบอกว่าเขามีอยู่เขาซื้อมา
อยากจะขายถูกให้คนได้ใช้กันก็เอามาขายห้าสิบชิ้นสี่สิบเก้าบาท
โอ้โห มันตกชิ้นละกี่บาท
บาทบาทนิดประมาณบาทเออนะฮะ

เขาไปตั้งขายอยู่ที่ริมสวนสมเด็จข้างสนามบาสเก็ตบอลนะฮะที่เทศบาลฉะเชิงเศร้า
ชื่อว่าคุณนรงฤทธิ์นีสั่งนะเจ้าของร้านขายของเล่นนำหน้ากากอนามัยไปจำหน่ายให้กับประชาชน
ราคาถูกมากนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเนอะกล่องหนึ่งห้าสิบชิ้นขายสี่สิบเก้าบาท
หลังจากฉะเชิงเซาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด จังหวัดที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมการระบาดพื้นที่สีแดงของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ขั้นสูงสุด
ทำให้ทุกคนเนี่ยแน่นอนต้องซื้อหน้ากากเตรียมไว้ใช้นะฮะแล้วก็ป้องกันตัวเอง
นะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตมันจะพุ่งสูงแพงกว่านี้หรือเปล่านะครับ
คุณณรงค์ฤทธิ์เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยที่นำมาลดราคาแบบนี้ที่มันถูกแบบนี้เขาซื้อไว้อยู่แล้วนะฮะแล้วร้านขายส่งก็มีการปรับราคาขึ้นไปแล้วกล่องหนึ่งห้าสิบถึงแปดสิบบาทแล้วเกรงว่าต่อไปราคาจะสูงมากกว่านี้อยากจะแบ่งเบาภาระชาวบ้าน ก็เลยเอามาขายให้ถูกๆแบบนี้ให้ชาวบ้านได้ซื้อและเอาไปใช้ต่อไปเห็นไหมฮะคนดีมีน้ำใจ

ช่วยกันละกันให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดเมื่อทุกคนปลอดภัยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องทุกอย่างมันจะประคองไปแล้วมันก็จะดีกลับมาเหมือนเดิมอันนี้เป็นผลพวงที่มันจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้ ค่ะ